น้องสาววิกหมอชีสเจสสิก้าสมปอง

เปิดตัวคบหากับหนุ่มนอกวงการ
อย่างหนุ่มโจ้กฤษดาโจ้กฤษดาเนี่ย
เขาเป็นอดีตหวานใจของนักแสดงรุ่นพี่

คนที่เคยมีข่าวเรื่องรถบีเอ็มนั่นแหละ
เมาส์มอยกันไปย้อนไปถึงตอนนู้น
บอกว่าเธอเป็นมือที่สามที่ทำให้หยาดกับโจ้

พ่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีข้อมูล

ว่าจริงแล้วเจสสิก้าเช้าโชว์ไม่เบา

รู้มาสักพักแล้วนะคะว่ามีมีการเอาไปโพสต์อะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าตอนแรกเราก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ความเป็นจริงอะไรหลังๆเนี้ยเริ่มมีหนักๆเข้า
จริงไม่ได้ขู่นะคะ ก็ ถ้า ถ้าเก่า
ถ้าเขาไม่ขอโทษก็อาจจะมีการ ดำเนินคดีจริง
เพราะว่ามันค่อนข้างแรงตรงที่เขาเอารูปเรา

หลังจากที่ทางคุณโจ้เองเขาก็
ว่าเลิกแล้วปกติแล้วก็เราก็มีเพื่อนที่บอกมาอะไรอย่างนี้ค่ะว่าเขาไม่ได้คบกันแล้วจริง
คือเราก็เช็คจนเราชัวร์แล้วว่ามันไม่ได้มีเรื่องของการคบซ้อนเกิดขึ้น
ชอบความการดูแลของเขามากกว่า
คือเขาเป็นคน nice ในเรื่องของการดูแลความรู้สึกเช่นถามไถ่หรือว่าการไปรับไปส่งอะไรแบบนี้ค่ะ

ว่าเธอเนี่ยคือตรวจสอบดูแล้วคุณโจ้เนี่ยเขาเลิกรากับฝั่งนู้นแล้ว

ชัดเจนนะคะว่าตอนนี้คบกันอยู่แล้วก็ไม่ได้เป็นมือที่สามด้วยนะคะ